กลับมาช่วงนี้นะคะพาลงใต้ไปที่อำเภอร่อนพิบูรณ
จังหวัดนครศรีธรรมราชคือตำรวจเนี่ยปราบปรามยาเสพติด
เป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะคะเป็นเรื่องของกฎหมายต่าง
แต่ชาวบ้านบอกว่าที่ไม่ถูกเนี่ยแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตคือ
ตำรวจชุดนี้ทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
คือมีผู้ต้องหาคนหนึ่งชื่อว่าบังบัตรเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ถูกตำรวจไปล้อมจับค่ะแล้วหนีไปที่สวนยางพาราตรงจุดนี้
แต่ปรากฏว่าคือเขาโดนวิสามันฆาตกรรมจนกระทั่งเสียชีวิต
ชาวบ้านเอ่ยญาติเอ่ยโกรธค่ะ
คิดว่าตำรวจชุดจับกลุ่มทำเกินกว่าเหตุ
เพราะตอนที่บังบัตรเนี่ยพยายามหนีเขาไม่มีอะไรเลยนะคะ

แล้วน้องสาวของบังบัตรบอกว่าตอนที่พี่ชายพยายามที่จะหนีเนี่ยนะ
ชูสองมือแล้วคือลักษณะคือเหมือนยอมแล้วค่ะ
แต่ตำรวจก็ยังก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสวนยางพาราตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

คือผู้ต้องหาคดียาเสพติดหรือบังบัตรเนี่ย
ชื่อจริงก็คือนายเจริญศักดิ์รัชภูมาศอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่สุดแล้วบังบัตรเนี่ยถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมนะคะ
วิธีการก็คือใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่หน้าท้องของบังบัตรหนึ่งนัด
แล้วเห็นไหมคะเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายในคลิปเนี่ย
เพราะหลังเกิดเหตุปรากฏว่าญาติของผู้ตายก็ดี
ชาวบ้านก็ดีแสดงความไม่พอใจ
เนื่องจากเห็นว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เพราะบังบัตรไม่ได้มีอาวุธที่ร้ายแรง

มีเพียงมีดพระขนาดเล็กหนึ่งเล่มเท่านั้น
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ชาวบ้านสะท้อนออกมาเรียกร้องออกมาคือ
ตะโกนด่าทอตำรวจรุมล้อมไม่ให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ออกนอกพื้นที่
ต่อมาค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พันธุ์ตำรวจเอกสุกเกษมนครวิไลต้องลงพื้นที่ค่ะ
เจรจากับกลุ่มญาติแล้วก็ชาวบ้าน
ใช้เวลาในการเจรจาพูดคุยกันสักประมาณกว่าสองชั่วโมง
กระทั่งทุกคนยอมค่ะยอมสลายตัวแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
นำศพบังบัตรไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลร่อนพิบูรณ์
เราไปพูดคุยกับน้องสาวของผู้ตายชื่อว่าคุณเมนี่นะคะ
บอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ย
เห็นชัดเลยว่าพี่ชายเนี่ยลักษณะคือชูมือทั้งสองข้างคือ
ลักษณะคือเหมือนยอมแล้วอะค่ะชูมือทั้งสองข้าง
มีเพียงมีดพระขนาดเล็กแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ไล่ยิงตอนนั้นพี่ชายก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
แล้วสุดท้ายไปสิ้นใจตายในสวนยางพาราของบ้านญาติด้วยกัน
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบอันนี้คุณเมนี่บอกนะคะ
อบแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใด
ทางครอบครัวก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชาย
และจะดำเนินการให้ถึงที่สุดกับคนที่ลั่นไกลยิงพี่ชายเสียชีวิตค่ะ

ตำรวจไม่ควรทำงานแบบนี้ตำรวจไม่
มุมหนึ่งน้องสาวพูดก็เป็นประเด็นที่ต้องไปตรวจสอบกันต่อ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านต้องไปดูนะคะ
ว่าตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติบังบัตรเนี่ยนะคะ คือก็มีหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
คดีค้ายาเสพติดแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าตำรวจท้องที่อำเภอชะอวด
รวมถึงคดีความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมในครั้งนี้
เป็นตำรวจจากส่วนกลางคือกองปราบค่ะ
นำหมายสารไปจับกลุ่มบังบัตรก่อนที่จะมีการตัดสินใจวิสามันฆาตกรรมบังบัตร